วันนี้เข้าสู่วันที่ห้าแล้วนะคะที่ชาวบ้านจังหวัดพิศนุโลกเนี่ย
หายเข้าไปหาของป่าในอุทยานแห่งชาติแสลงหลวงแล้วก็หลงป่าออกมาไม่ได้ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่รวมกำลังบูรณาการกันแล้วก็เร่งค้นหาแล้ว
แต่เบื้องต้นก็ยังไม่เจอตัวนะคะจนต้องมีการปรับแผนในการค้นหาค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆก็ร่วมประชุมทีมวางแผนค้นหาผู้สูญหายที่พลัดหลงป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะคะ
ก็ประชุมกันตั้งแต่เช้าเลย ซึ่งวันนี้จะมีการส่งทีมไปค้างคืนหนึ่งคืนค่ะ
จะได้มีเวลาพักและสามารถค้นหาต่อในรุ่งเช้าได้ทันทีนะคะ ทีมเดินเท้าก็จะประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิประสาทบุญสถานพิษณุโลก เจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยบูรพา เจ้าหน้าที่กู้ภัยอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง ทีมจิตอาสาจักรยานยนต์วิบาก และนายพรานที่ชำนาญเส้นทางป่ารวม ห้าสิบเจ็ด คนค่ะ ก็จะมีตำรวจตระเวนชายแดน สิบสอง นาย และสุนัขตำรวจดมกลิ่นไปด้วยอีกหนึ่งตัวนะคะ โดยเส้นทางนะคะก็ตั้งใจว่า
มีทีมอากาศยานร่มบินของสมาคมกู้ภัยบุรพาสามชุดขึ้นบินสำรวจสองเที่ยวเที่ยวละหนึ่งชั่วโมงและมีเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนจากกองทัพภาคที่สาม
และตำรวจตระเวนชายแดนภาคที่ สามสิบเอ็ด ค่ายพญาจักรีจังหวัดพิษณุโลก
อีกสองลำในการช่วยค้นหาผู้สูญหายทางอากาศนะคะ
แล้วก็มีการลำเลียงเสบียงอาหารให้กับทีมค้นหาผ่านทางเฮลิคอปเตอร์ด้วย
ทีมข่าวมีโอกาสพูดคุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยบุรพาที่เดินเท้าเข้าไปค้นหาผู้สูญหายนะคะ
เป็นผู้สูญหายที่เป็นคนสี่คนแล้วก็มีสุนัขอีกสามตัวด้วย
เขาบอกว่าก่อนเริ่มปฏิบัติการทีมค้นหาเนี่ยเขาต้องเอาเหล้าขาว
เอาทูบมาจุดไหว้ขอขมาขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขาให้เปิดทางก่อนค่ะ เจ้าทางเอ้ย คนให้นะมานำเอา
คน นี่เหรอ ที่โบส ลัด กาโรด แดง อยู่เลยคอยเห็นเด้อ ในบางตาก็ให้เห็น บางตา มาพาเขากลับบ้านกับตรงนะ ก็เรียกชื่อทุกคนที่ยังหาตัวไม่เจอที่เป็นผู้สูญหายนะคะทั้งสี่คนเลย
หลังจากนั้นทีมก็ออกเดินเท้าค้นหาในป่าค่ะซึ่งทุกคนในทีมสิบสองคนเนี่ยเขาเล่าให้เราฟังนะคะว่า
เขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือว่าช่วยด้วยดังออกมาจากในป่าทึบที่อยู่ด้านหน้า
แล้วทุกคนในทีมได้ยินเหมือนกันหมดเลยก็เชื่อว่าน่าจะเป็นของชาวบ้านที่หลงป่านี่แหละ
ก็รีบเดินไปตรวจสอบค้นหาอย่างละเอียดแต่ก็ไม่เจอค่ะกระจายกำลังค้นหาในรัศมีสองร้อยเมตรแล้วก็ยังไม่เจอ
นายพรานที่ชำนาญป่าก็เลยบอกว่าเอ๊ะหรือมันจะเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า
เพราะในอดีตเนี่ยเคยมีคนหลงป่าหาทางออกไม่ได้เหมือนกันสุดท้ายต้องนิมนต์พระมาทำพิธี
แล้วก็ให้ญาติจุดทูปบอกกล่าวขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาถึงจะเจอ
แต่ก็ไม่ได้นานห้าวันเหมือนคนกลุ่มนี้นะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ทีมเนี่ยได้ปูพรมค้นหากินพื้นที่ไปประมาณ สามพัน ไร่แล้วนะคะ
ด้านนางสาวเจนจิราชัยชนะลูกสาวของนายวิโรธและนางแดงที่หายตัวไป
ก็มาพร้อมกับญาตินะคะมาจุดทูปเก้าดอกที่ด้านหลังกองอำนวยการ
บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขาให้เปิดทางและขอให้เจอครอบครัวของเธอโดยเร็วค่ะ